ดูเรื่องราวดีกันหน่อยที่จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ ค่ะ
อดีตดีเจนะเนี่ยเขาเปลี่ยนอาชีพมาขายต้นกระบองเพชร
สร้างรายได้เป็นอย่างดีสู้วิกฤตโควิดในช่วงนี้ครับ
นี่ใครชอบกระบองเพชรผมว่าสาวชอบ
ชอบมีเอาไว้ติดบ้านบ้างล่ะวางไว้ตรงออฟฟิศอะ
โต๊ะทำงาน เก๋นะเดี๋ยวนี้กำลังฮิตเลยรายได้ดีแน่
ของพี่แกเนี่ยมีนานาชนิดเลยนะ
ร้อยกว่าชนิดอะเรียกว่ามีเป็นหมื่นต้น จัดเรียงไว้อย่างสวยงาม อันนี้สวย
โรงเพาะเลี้ยงในพื้นที่บ้านเลขที่สี่สองสี่หมู่สอง
ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราธานี
โหเฮ้ยดูไปมันก็สวยดีนะ เออเขาบอกว่าตรงนี้นะ สวยนะ
เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
แล้วก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ลำดับที่สามสิบต้นของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เลยทีเดียวเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่คือเหมือนเป็นฟาร์มกระบองเพชรที่สุราษฎร์เลย
ใช่ครับน้องใบตองไปถามเจ้าของก็คือคุณกริจพัฒนสิงห์หรือ
หรือว่าพี่ออร์แกนนี่พี่ออร์แกนคนนี้นะครับ
เขาเล่าว่าแกเคยเป็นนักจัดรายการวิทยุ
แล้วก็เปิดอะไรเปิดร้านเปิดร้านศักดิ์ที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็มีโอกาสนะได้ดูงานด้านเกษตรแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้
แกก็เลยเริ่มต้นจากการลองซื้อกระบองเพชรมาทดลองเลี้ยงเองที่บ้าน
แล้วศึกษาจากอินเทอร์เน็ต ใช้เวลาสักสองปีเชี่ยวชาญเลย
สามารถผลิตแล้วก็ขยายพันธุ์แคคตัสได้มากกว่าร้อยชนิด

ยังไงซะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเขาบอกว่า
เน้นเลยนะขายทางออนไลน์ซะเกือบหมด
แต่ส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยก็มาชมมาถ่ายลงถ่ายรูป
เผื่อว่าจะได้กลับไปทักต้นสองต้นนะครับ

ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะซื้อจากพี่เขา
นี่ผมบอกให้ว่าราคาไม่แพงคือเริ่มต้นนะยี่สิบห้าบาทก็ซื้อได้แล้ว
กระบองเพชรราคายี่สิบห้าบาทก็มี
แล้วเขาบอกว่าขายได้สูงสุดนะต้นหนึ่งเนี่ยห้าพันถึงหนึ่งบาท

พันถึงหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทก็มีเหมือน กันคือตื่น เต้นไง ค่ะ โอ้โ ฮ
เพราะเห็นตะบองเพชรแบบนี้แล้ว เอาจริง
พอมันแบบสวยต้นมันดีฟอร์มดีใหญ่มันก็ราคาแพง
เวลาดอกมันบานนี่ได้ราคาเลยนะ

สนใจ แล้ว คุณผู้ ชมถ้าสนใจนะครับก็เข้าไปชมกันได้
สวนแคคตัสบ้านนาเดิม ข้างปั๊มบางจากสี่แยกบ้านนาเดิม
จังหวัดสุราธานีติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ถ้าอยากจะซื้อนะ
หรือว่าไปดูใน Facebook ที่ชื่อว่า คุกกี้รั
น อ้าวเหรอเข้า เฟซบุ๊ก คุกกี้รัน

จำว่า คุกกี้รัน
ไปดู แคคตัส โอเค
ใครสนใจเรื่องกระบองเพชรก็เข้าไปดู